ช่วงนี้มาดูเรื่องการติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีดัง
คดีดังเกิดขึ้นเกี่ยวกับการปรับปรามยาเสพติด

ในช่วงเวลานั้นก็คือช่วงต้นปีที่แล้ว
ปีหกศูนย์มีการจับกลุ่มตัวพ่อค้ายาเสพติดชาวลาว
ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญซึ่งจะเป็นตัวนำส่งยาเสพติด

นายไซสนะแก้วพิมพาถูกตำรวจปศ.
ตำรวจปราบรามยาเสพติดของไทยจับกลุ่มตัว
ได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
นำโดยพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีความคืบหน้าเรื่อยมา
เพราะว่าพลตำรวจโทสมหมายไปทลายเครือข่ายซะให้สิ้นซาก
ตอนนี้หลายคนถามว่าเรื่องคดีและการตัดสินคดี
ของนายไซสนะไปถึงไหนอย่างไร
เมื่อวานนี้มีการตัดสินคดีนี้แล้วนะคะ
ซึ่งสารอาญาพิพากษาโทษสูงสุดก่อนเลย
ก็คือเรื่องของการประหารชีวิต
เมื่อวานนี้ศาลได้เบิกตัวนายไซสนะแก้วพิมพาจากทันทสถานบำบัดพิเศษมา
ฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญารัชดาภิเษกค่ะ จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวบอกว่านายไซสนะจำเลยเนี่ยมีรูปร่างอ้วนล่ำกว่าเดิมนะ อ่า

สำหรับข้อหาที่สารพิพากษานะคะก็คือ
ร่วมกันนำเข้ายาบ้าซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
หลังจากที่ศาลได้พิจารณาจากหลักฐานที่ส่งมาแล้ว
จึงพิพากษาว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามพรบยาเสพติดให้โทษ สองพันห้าร้อย
และพรบมาตรการในการปราบรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
จำหน่ายและนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักร
เป็นการกระทำความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้ลงโทษบทสูงสุด
ก็คือฐานนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักร
คือการให้ประหารชีวิต
แต่จำเลยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน
เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีอยู่บ้าง
จึงลดโทษให้หนึ่งในสามให้เหลือจำคุกจำเลยตลอดชีวิต
ออกหลังจากนั้นแล้วนะคะออกหมายจำคุกส่งตัวไปที่เรือนจำบางขวางทันที
ส่วนในเรื่องของคดีหากย้อนกันนิดหนึ่ง
เพราะว่าอายการสั่งฟ้องในคดีนี้บอกว่าจำ
กที่อยู่ที่สปปลาวเนี่ยร่วมกันจัดหายาเสพติด รวมทั้งรถยนต์สำหรับซุกซ่อน แล้วก็รถยนต์นำทางขนลำเลียงยาเสพติดของพวกของจำเลยเนี่ยนะฮะอัยการยื่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลอาญา หก คนในการร่วมกระทำผิดนะครับ ก่อนหน้านี้มีการให้เครือข่ายทางภาคใต้ของประเทศไทย
และมาเลเซียมีการออกสำรวจพื้นที่กันก่อนนะครับ

นั่นคือการสำรวจพื้นที่ของเครือขายยาเสพติดรายใหญ่นี้
และหลังจากนั้นนะครับได้มีการร่วมกันนำยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเมตร
จากสปลาวซุกซ่อนในช่องลับใต้หลังคารถ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน้องคายเข้ามาในไทย
และตำรวจสามารถจับกลุ่มเครือข่ายจำเลย
พร้อมกับยึดของกลางและขยายผลได้
จนกระทั่งนี่แหละฮะเป็นภาพที่เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพัน
หกสิบ พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
พร้อมหน่วยปราบปรามของปศและคอมมันโด
สามารถเข้าไปจับกลุ่มนายไซสนะ
ได้ในที่สุดที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะและจากการขยายผลในการจับกลุ่มนายไซสนะแก้วพิมพา
ก็ยังคงมีผู้ต้องหาคนอื่นที่ตอนนี้สังคมก็ยังจับตามองอยู่
ว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีอย่างไร
หนึ่งในนั้นก็คือนายอัครกิจวรโรธเจริญเดช

ตอนนี้ยังถูกควบคุมตัวในเรือนจำนะคะ
ข้อหาให้การสนับสนุนการค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน
ซึ่งมีโทษหนักเท่าตัวการเลย
ก็คือการจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต
และตอนนี้อยู่ระหว่างการรอสารตัดสินคดีค่ะ
นะครับก็เป็นความคืบหน้าคดีไซสนะนะฮะ